หลังจากที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกสื่อสังคมออนไลน์นะครับ
กรณีที่มีชาวเน็ตไปโพสต์เฟซบุ๊คว่า
มีบริษัทต่างประเทศเปิดประมูลวัตถุโบราณรูปปั้นอวโลกิเตสวน
โดยในเว็บไซต์ของบริษัทประมูลดังกล่าวนะครับ
อ้างว่าเป็นศิลปะซึ่งมาจากอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์
ล่าสุดนะครับหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งระบุแล้วนะครับว่า
ยังยืนยันไม่ได้ว่าวัตถุโบราณดังกล่าวเป็นของจริงหรือไม่
เนื่องจากว่าต้องมีการพิสูจน์หลายขั้นตอน

ภาพของรูปปั้นอวโลกิเตศวรถูกประมูลขายในเว็บไซต์ ซอตบี
ซึ่งเป็นบริษัทจัดประมูลผลงานศิลปะสัญชาติอังกฤษ โดยระบุรายละเอียดของรูปปั้นโบราณดังกล่าว
ว่าเป็นศิลปะโบราณที่มาจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทย
โดยมีราคาการประมูลสูงถึงเกือบสองล้านบาท
ในที่สุดมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้นำเรื่องราวดังกล่าวไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์โลกสื่อสังคมออนไลน์ว่า
รูปปั้นอวโลกิเตศวรดังกล่าวเป็นโบราณวัตถุของไทยที่ถูกลักลอบนำออกนอกประเทศหรือไม่
ขณะที่นายวสันเทพสุริยานนท์หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่า
จากข้อมูลและภาพที่ปรากฏในเฟซบุ๊กนั้น ลักษณะประติมากรรมดังกล่าว เป็นประติมากรรมในกลุ่มประโคนชัยที่เคยพบ
แต่ในเบื้องต้นไม่สามารถระบุยืนยันได้ว่าเป็นของจริงหรือไม่ต้องมีการพิสูจน์หลายขั้นตอน
ส่วนแนวทางการดำเนินการที่จะพิสูจน์หรือตรวจสอบข้อเท็จจริงนั้น
ขึ้นอยู่กับนโยบายของอธิบดีกรมศิลปากรที่จะมอบหมายว่าจะให้ดำเนินการอย่างไร
ด้านอธิบดีกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่ายังไม่เห็นรูปภาพที่เป็นข่าวดังกล่าว
เนื่องจากติดภารกิจปฏิบัติราชการอยู่ที่ประเทศกัมพูชา
โดยหลังจากนี้จะเร่งติดตามพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง

โดยมีห้องค้าสำคัญอยู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ และประเทศสหรัฐอเมริกา
นอกจากนี้ยังมีสำนักงานในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงที่ประเทศไทยด้วยเช่นกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน